คุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์มีการแห่ชื่นชม
รอปภสนามบินอุดรธานี
ที่ใจกล้าไปล็อกล้อรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาจอดผิดที่ผิดทางจอดเกินเวลา
ธรรมดาเขาให้รับส่งผู้โดยสารแป๊บเดียว

รอปภตัดสินใจไปล็อกล้อรถคันนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ภาพนี้มีประชาชนถ่ายไว้ได้
เมื่อวันที่สามสิงหาคม
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยาน

กำลังล็อกล้อรถตำรวจบริเวณด้านหน้าอาคารผู้โดยสาร

ซึ่งเป็นจุดจอดรับส่งผู้โดยสารชั่วคราว

อุดรมีด่านมีข่าวมีหมอลำมีงานบุญ

ทำให้มีประชาชนจำนวนมากนะฮะ

แล้วก็ชื่นชมการทำงานของกรปภ.
ที่โอ้โหกล้าล็อกล้อของรถตำรวจด้วยนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

จอดรถในฝั่งอาคารผู้โดยสาร
นานกว่า สามสิบ นาที

แล้วก็คนขับก็ต้องหยุดที่รถถูกต้องไหมฮะ

หรือว่าจะจอดรอรับสักแป๊บหนึ่งก็ได้
แล้วก็พี่ยามเขาก็จะมาไล่นะ
เพราะว่ามันเป็นการขวางทางรถคันอื่น
ที่จะต้องมารับมาส่งผู้โดยสารอีกนะครับ
โดยทางด้านผอการท่าของอุดรธานี
บอกว่าบริเวณดังกล่าวรถยนต์สามารถจอดได้ชั่วคราวเท่านั้น
บริการรับส่งผู้โดยสารเท่านั้นห้ามจอดแช่โดยเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นรถของทางราชการหรือของประชาชนทั่วไป
จากทางสนามบินอุดรธานีใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยในระดับ๓

เพื่อความปลอดภัยของสนามบินในภาพรวมนะครับ
และหากปล่อยให้รถของหน่วยงามราชการจอดแช่ไว้
ประชาชนก็จะคิดว่าอ๋อเป็นผู้มีอภิษฎนะสิคะ
โดยก่อนจะล็อกล้อได้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วนะฮะ
คือประกาศเรียกเจ้าของรถ

อันนี้ง่าย น่าจะเป็นคันเดียว

เจ้าของรถคะท่านขอให้ท่านมาย้ายโดยด่วนนะคะ

นี่คือประกาศของท่าอากาศยานนะคะ
ปรากฏว่าไม่มีผู้มาแสดงตน
จากนั้นพอบอกว่าก็ต้องใช้มาตรการต่อไป
ตามลำดับขั้นแล้วครับคือการล็อกล้อครับ
พอบอกอีกว่าทางรอปภของท่าอากาศยาน

ล็อกล้อครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ผ่านมาก็เคยล็อกล้อของหน่วยราชการมาแล้ว

แต่ตอนนั้นไม่มีการถ่ายภาพออกสื่อ
เป็นสิ่งที่ดีที่สังคมต้องช่วยกัน

ในการทำถูกต้องตามกฎตามระเบียบนะครับ
ไม่เว้นแม้แต่รถของตำรวจ

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานอุดรธานี

บางทีเราก็เห็นแหมให้อภิษฎหรือเปล่า